คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่เรื่องของการขับรถ
แหมเดี๋ยวนี้คนเรามาขับรถขับรามันใจร้อนอะ ใช่ค่ะ
ก็อยากจะให้ใจเย็นกันหน่อยไม่งั้นก็จะเกิดเหตุแบบนี้
นี่ขับเบียดกันไปเบียดกันมาถึงขั้นให้ของลับ
แล้วตามยิงกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมลองดูค่ะ

คุณผู้ชมคะเนี่ยเป็นคลิปภาพจากกล้องวง
จรปิดนะคะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดอยู่บริเวณหน้า
การบริหารส่วนตำบลท่าสว่างที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ก็มีภาพเนี่ยปล่อยออกมาแบบนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สักช่วงหกโมงครึ่งเมื่อวานนี้แหละค่ะ
คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ารถของช่างไฟฟ้าที่สีเขียว
รถคู่กรณีที่เราวงไว้นะคะเป็นตัวหนังสือสีแดง
คือเขาเหมือนกับว่าขับขับแบบไล่กันมา
มันเป็นลักษณะว่ารถกระบะเนี่ยแหละค่ะของนายวินัยพิมกร
ซึ่งเขาเป็นช่างไฟฟ้าอายุห้าสิบหกปีแล้วนะ
ถูกรถกระบะคันคู่กรณีที่ตามหลังอะค่ะ
ขับไล่บี้กระชั้นชิดเปิดไฟสูงใส่ตลอดทาง
ลอยข้ามคูน้ำไปอีกฝั่งระยะทางไกล ยี่สิบ เมตร
สภาพด้านหน้าไม่ต้องพูดถึงแบบนี้เลย

ทางด้านของนายวินัยนะคะช่างไฟฟ้าคนนี้นะเขาบอกว่า
เขามากับเพื่อนช่างไฟฟ้าในรถอีกสองคน
ก็ทั้งหมดรวมเขาด้วยก็เป็นสามคน

ทีนี้มาผ่านตรงตลาดนัดคลองถม
มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่มาปรากฏตัดหน้ารถเขา
ก็เลยต้องเบรกกระทันหัน
แต่กลายเป็นว่าการเบรกกระทันหันนั้น
ทำให้รถกระบะคันหลังไม่พอใจค่ะ
บีบแตร่ใส่เขาตะโกนด่าเขาและให้ของลับอีกต่างหาก
ตัวเองก็ไม่ยอมอะค่ะ
ก็เลยด่าสวนให้ของลับกลับไปด้วย
ทีนี้เร่งเครื่องหนีเขาบอกจังหวะนั้น
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัดค่ะ
และสุดท้ายเขาก็ไปเกิดอุบัติเหตุแบบนี้

ชาวบ้านเขาก็ได้ยินเสียงปืนแถวนั้นด้วยนะคะ

ค่ะได้ยินเสียงปืนเหรอคะ
ได้ยินจากทางโน้น

ค่ะได้ยินกี่นัดคะ

ไม่ได้ออกมาดูกำลังกินข้าวอยู่เมื่อวาน
ก็เราก็ไม่รู้ว่าคิดว่าใครยิงอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็เลยทานข้าวต่อ

ตาก็พูดอยู่ว่าคล้ายเสียงปืน
ก็เลยไม่ได้สนใจไงกินข้าวกันอยู่
คิดว่าเขายิงไล่นกไล่อะไรหรือเปล่า

ว่าเออมันน่าจะเป็นเสียงปืนแน่แหละ
แล้วสุดท้ายมันก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นแบบนี้นะคะ
ทีนี้ทางด้านของนางหมิวอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นลูกสะพ้ายของนายวินัยนะเจ้าของกระบะ
เขาก็เล่าแบบนี้ว่าทางด้านของนายวินัย
มีอาการปวดตามร่างกายแหละนะคะ
อีกคนนึงชื่อว่านายนิติพงศ์กองทูลอายุยี่สิบสามปีก็หัวแตก
มีแผลฉีกขาดนะคะก็กลับบ้านไปแล้ว
อีกคนนึงค่ะนายเดียนก็อายุหกสิบเก้าปีกระดูกในร้าวนะ
บริเวณต้นคอแล้วก็ต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสุรินทร์ค่ะ

ตำรวจก็ไปลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ
ทีนี้ก็ไปตรวจหาปลอกกระสุนปืนก่อนเพราะว่ามีการยิงปืนใช่ไหม

ทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นชายค่ะอายุสามสิบกว่าผมสั้นเกลียน
มีรอยสักที่แขนขวาขับรถกระบะอีซูซุสีขาว
และกำลังติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ

อย่าใจร้อนขับรถต้องใจเย็นๆแค่ขับตัดหน้ากันใช่
บางทีมันเป็นอุบัติเหตุไม่ได้ตั้งใจด้วยนะคะ